แถวนั้นบอกว่าชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะครับยิงกันด้วยนะครับตะลุมบอลกันด้วยเดี๋ยวไปดูภาพวงจรปิดนะฮะในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ
จะเห็นว่าตรงจุดหน้าร้านเนี่ยมากันเยอะมีอยู่ละกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็มีจักรยานยนต์มาอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ด้านในสุดเนี่ย จะเป็นร้านขายอาหารตามสั่งนะครับ

นะฮะนี่เอาละ

คือเรียนตามตรงเลยนะคุณเขียนมาสอน
วงเขียววงแดงวงเหลืองให้ไม่ถูก
เพราะดูจำนวนคนสิคะใครตีใครเนี่ยมองไม่ทันเลยค่ะ
มันเยอะมากฮะ เยอะชุนละมุนมากจริงจริงอะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โห ต้องหาที่หลบกันอะ
อยู่ไม่ได้นี่ครับทุกผู้ชมครับวัยรุ่นสองกลุ่มนะครับ
แล้วตอนแรกเนี่ยมีคนเห็นบอกว่า ฝั่งหนึ่งมีการชักปืนขึ้นมาด้วยนะครับ
เตรียมจะยิงฝั่งตรงข้าม แล้วยิงไปแล้วด้วยนี่ฮะนี่
ร้านเขาพังหมดนะครับ เดี๋ยวจะวงตรงช่วงที่
คนที่ชักปืนขึ้นมาแล้วจะยิง ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูนะฮะ
นี่ปุ๊บส่งให้เพื่อนไปแล้ว แล้วเพื่อนเอาปืนไปยิงค่ะนะ
ในจุดที่รับกล้องวงจรปิดไปเนี่ยด้านในเนี่ยนะฮะ แต่ มันไม่ออกฮะ
กระสุนมันด้าน นี่ฮะ พอกระสุนด้านปืนยิงไม่ออก
ก็เลยกลายเป็นวิ่งตะลุมบ่อนกัน ใส่กันเละเลยฮะ
ร้านขายอาหารตามสั่งในเขตเทศบาลนครยะลานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครับของวันที่หกกันยายนที่ผ่านมานะฮะ
ข้าวของพังเสียหายหมดพอชกต่อยทำร้ายกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้ว
ทั้งสองกลุ่มก็ต่างแยกย้ายหนีกันไป ไม่มีใครมาแสดงความรับผิดชอบ
นี่นะฮะนางลักษณะยูโซะอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งร้านนี้นะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยร้านเนี่ยปิดแล้วล่ะแต่ยังมีลูกค้าอยู่
ลูกชายของเจ้าของร้านก็นั่งอยู่แถวหน้าร้านนี่แหละ ตามภาพในกล้องวงจรปิดก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ
สองกลุ่มครับมีกลุ่มหนึ่งเขาอยู่แถวนี้อีกกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาถึงมาเจอกันนะฮะ
คาดว่าคงมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนก็เลยตะลุมบอลกันนะฮะ
พอยิงปืนไปฝั่งเนี่ยชักปืนมันจะยิงเขาหรือยิงไม่ออกทีนี้ก็ จานเก้าอี้โต๊ะ ก้อนหินอะไรแถวนั้นเครื่องโยนอะไรกันหมด
ถังแก๊สมันยังจับโยนใส่กันอะ เจ้าของร้านบอกถังแก๊สมันจับโยน ใส่กันโอ้โห อืม ค่ะ
แต่ว่าพอหลังเกิดเหตุแล้วที่ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันหนีนะ
ทางเจ้าของร้านเนี่ยทางแฟนของเขาได้จับเด็กวัยรุ่นเอาไว้ได้สองคนนะครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาคุมตัวไปนะครับ
ร้านนี้นะครับเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนนะครับ
ขายอาหารตามสั่งนะครับน้ำชากาแฟข้าวไข่เจียวเบอร์เกอร์นะฮะหลายสิ่งหลายอย่าง
เด็กเด็กวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ที่เราไปเจอเนี่ยเขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้มันมีเหตุวัยรุ่นใช้มีดแทงกัน ที่แถวแถวผังเมืองสี่ในเขตเทศบาลนครยะลา
น่าจะเชื่อมโยงกับเหตุในภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อตีหนึ่งคืนวันที่หกกันยายนนะครับ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย มีกลุ่มนึงเนี่ยมาถึงเนี่ยแล้วถามอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ที่หน้าร้านขายอาหารตามสั่ง

มีการ ตะลุมกันนิดหน่อยนะ
น่าจะช่วยเพื่อนก็ดึงปืนจะยิง
ดึงปืนจะยิงโยนถังแก๊สแล้วก็ยิงปืนจะยิง
ก็ประมาณว่าเหมือนกับจะยิงถังแก๊สแต่ว่า

อย่าเลือดร้อนแค่บางครั้งมันก็ไม่ได้มีอะไร
แค่เห็นหน้ามันก็ไม่ถูกใจแล้วก็มันก็จะมีปัญหาแต่คนที่เดือดร้อนคือชาวบ้าน
นึกถึงหัวอกคนที่เป็นพ่อเป็นแม่บ้างอะเนอะ
นี่สพเมืองยาลากำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับตามภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ
คาดว่าน่าจะตามตัวได้ไม่ยาก อืม
มันโยนถังแก๊สเพื่อจะยิงถังแก๊ส
โอ้โหถ้าระเบิดตุ้มตามขึ้นมานี่ น่ากลัวนะคะ
นี่กะว่าจะเอาให้ระเบิดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหพรุ่งนี้นี่แม่สุดจริง